เขาบอกเมื่อก่อนเจอผีให้ไปหาพระ

หลายที่นะที่เขาให้ไปกักตัวแบบนี้
ก็คืออย่างป่าช้าทั่วไปก็คือมันก็อยู่ไกลชุมชนอยู่แล้ว

ปรากฏว่าไปอยู่ป่าช้าที่ไหนไม่ไป
อยู่ที่บุรีรำที่ตำบลหนองตะครองฮะ
คือผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีพระลูกวัดที่วัดกรยานธรรม
ตำบลหนองตระคองจังหวัดบุรีรำเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องเขาไปกักตัวอยู่ในป่าช้าเนี่ยแหละ แล้วพระนี่คือแบบเอาละใครว่าผีไม่มีจริงถ่ายคลิปเลยเจ้าค่ะ โอ้โห
คือถูกผีหลอกขนาดไปกักตัวอยู่ป่าช้าเก่าหลังวัดครับ
จึงได้เดินทางไปยังวัดกรยานธรรม
ก็ได้พบกับพระชุมพรจุณทสาโร
ก่อนจะเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
อัตมาได้เดินทางกลับมาจากจังหวัดสุโขทัยถึงวัดช่วงบ่าย
ตั้งใจว่าจะกักตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วันนะฮะตามมาตรการของสาธารณสุข
โดยอัตมาตัดสินใจเข้าไปกักตัวเองในป่าช้าคือพระตัดสินใจตัวเองนั่นแหละ
ว่าโอเคเพื่อไม่ให้เป็นภาระเออพระอย่างนี้ดีเนาะ
จริงคือแบบจะได้ไม่ต้องไปแบบเอาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะไม่ไปติดพระองค์อื่น ค่ะ
เออพระอย่างนี้น่าไหว้ ก็เลยไปกักตัวในป่าช้า
ด้านหลังวัดแบบสมัครใจเพราะต้องการจะบำเพ็ญบุญให้กับตัวเอง
แต่พอตกดึกบำเพ็ญไม่ไหวจริงเป็นไงฮะ
โอ้โหก็ทำวัดเสร็จนะฮะภายในเต็นต์ก็ค่อยไปอยู่ในเต็นต์ใช่ไหมล่ะ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนเดินรอบเต็นต์เลยโอ้โห
สักพัก เสียงเด็กทารกนี่ร้องไห้เสียงดังเลย
ร้องเสียงไงแม่ก็ไม่รู้จะไปฟังพระไปร้องแม่เสียงกูแหบ
แต่จะทำเป็นเสียงเด็กทารกได้ไงนะพอออกมาดูก็ไม่มีใคร
ตมาเนี่ยจึงเชื่อว่าเป็นวิญญาณมาขอส่วนบุญ
ก็เลยตั้งจิตภาวนาแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณนะฮะ
สวดมนต์จบปุ๊บทั้งเสียงเด็กเดินทั้งเสียงคนเดิน
เงียบหายไปลองไปฟังเสียงพระสักนิดนึงฮะ อ่า
เดินทางมาจากสุโขทัยนะ สุโขทัยก็เลยมาถึงประมาณบ่ายโมง
ก็เลยว่าอยากจะ มาทำตามมาตรการของสาธารณสุข
ก็เลยเลือกที่จะมากักตัวอยู่ในป่าช้า
เพื่อที่จะ ได้บำเพ็ญบุญให้ตัวเองด้วย
พอดีก็มาก็เลยมา เจอ ช่วงที่เราจะ เข้าจำวัด
ช่วงเขาจำวัดพอดีก็ได้ยินเสียงคนคนเดินรอบ
รอบไอ้ เต็นท์นะรอบเต็นท์แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง

สงสัยเขาจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลนะ
ก็เลย นั่ง นะภาวนาแล้วก็ แผ่เมตตา นะ
กรวดน้ำให้เขา นะ
กรวดน้ำให้เขาก็นู่นจนประมาณเกือบจะ

ในวันที่สองแล้วที่มานะกักตัว
เมื่อคืนก็เดินรอบนี่เลยโยม

เสียงมันใครร้อง
เสียงมันมีเด็กร้องโอ้ขนลุก

สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
กำลังนั่งทำวัดนะก็ได้ยินเสียงเด็กก็รู้สึกว่า

ถ้าเวลาเราเจอเราจะแผ่เมตตาผิดผิดถูกถูก
เพราะเราจะพูดตะกุกตะกักเรา

บางทีเราสับเพฝั่งนู้นสัตตามา เรียบร้อยเลยเดิน

สัมภเวษีเขาเห็นพระเขาอาจจะขอส่วนบุญก็ได้เนอะ

ไม่ก็ทำวัดเสร็จอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป